ไปที่โคราชเขาบอกว่าแตกตื่นกันใหญ่เมื่อไปเจอกับนกสายพันธุ์ที่หายากแล้วด้วย
เขาบอกอย่างนี้ที่หายากอย่างเดียวไม่พอมันใกล้ศูนย์พันแล้วด้วยนะครับ
พาไปที่นี่กันก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะไปเจอกับนายชะอ้อนรักกลาง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมาก
เจ้าของไร่ข้าวโพดนะครับก็เล่าให้ทีมข่าวตลอดข่าวของเราฟังว่า
อาทิตย์ก่อนเนี่ย พบเจ้านก ตัวเนี้ยมา ยืนอยู่บริเวณ ที่พัก แถว ไร่ตรงนี้แหละใก ตอนแรกนึกว่าภาษา แต่ บ้านเราก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้ไม่เคยเห็นสักทีหรอก เพิ่งจะเห็นทีเดียวนี่แหละ
ใกล้บ้านของตัวเจ้าของไร่เลย
ทีนี้มายืนอย่างเดียวไม่พอมันไม่หนีไปไหน
มันบอกมันไม่กลัวคน ไม่กลัวหรอก
คือมันดูคุ้นคุ้นเคยกับคนอย่างว่าอย่างนั้นนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนกอะไรอะ
ก็เอาอาหารแล้วก็นำไปวางเอาไว้ให้มันกิน
มันก็กินนะนับตั้งแต่นั้นมาเจ้านกตัวนี้ก็ไม่ไปไหนอีกเลย

คือได้อาหารไงไม่ไปไหนแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบก็พบว่ามันเป็นนกกระเรียนสายพันธุ์ไทยนี่แหละ
หายากจริงเพราะอย่างที่ผมบอกมันใกล้จะศูนย์พันแล้วนะครับ
ทางสวนสัตว์นครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
เขาเนี่ยได้นำไปปล่อยสู่ธรรมชาติเมื่อปีสองห้าหกสามนะฮะ
ผู้ใหญ่เนี่ยเอางี้ละกันบอกแบบนี้
นำคนมาเฝ้าเวรเจ้านกตัวนี้ไว้ก่อน

กลัวมันจะถูกทำร้ายหรือโดนจับไป

แล้วทีนี้พี่สุชาตินะฮะเขาก็เล่าอีกว่านะว่า
ตั้งแต่เจอเจ้ากระเรียนตัวนี้มาอาศัยในเขตพื้นที่บ้านของเขาเนี่ย
ครอบครัวของเขาก็พบเจอแต่สิ่งดีนะ

พ่อตาของตัวเขาก็เพิ่งได้รับโชคจากการ
เชื่อว่าเจ้านกกระเรียนสายพันธุ์ไทยตัวนี้

ก็จะเอาอาหารไปวางเอาไว้ในจุดบริเวณนั้น

แต่นกตัวนี้ดีนะนกยังกะเรียนเลยคุณกะเรียนบ้างไหม
ก็เคยกะเรียนแต่ตอนนั้นก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้าง

รู้ได้ไง เอาคุณเล่า